ถ้าท่านเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวต้องระมัดระวังให้ดี
เพราะว่าที่นนทบุรีคุณแม่คนหนึ่งอีกเดือนเดียว

คุณแม่ติดโควิด ตายทั้งกลม

เสียชีวิตทั้งแม่และลูกในท้อง

ผ่าเอาลูกออกมาให้แล้วเอาลูกไปไว้ที่อ้อมกอดของคุณแม่
ใส่ลงไว้ด้วยกันและจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป
เฟซบุ๊ควัดราชประคองธรรมครับซึ่งเป็นวัดในอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
เผาศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าให้ฟรี
โพสต์ภาพภารกิจสุดท้ายของอาสาสมัครมูลนิธิสยามนนทบุรี
หลังจากนำศพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
แต่ที่มันต่างออกไปจากศพอื่นก็คืออย่างที่ผมเปิดหัวไป
ในโรงนี้มีสองศพครับคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเป็นหญิงตั้งคันแปดเดือนแล้ว
แพทย์ได้ผ่าตัดนำร่างของทารกมาไว้ในอ้อมกอดของแม่
แล้วจะได้เอาไปชาปนกิจพร้อมพร้อมกัน เพจของวัดระบุว่า
ภารกิจมันเป็นภารกิจที่สุดจะบรรยายอีกหนึ่งเดือน
ก็จะคลอดลูกแล้วแต่โชคชะตาช่างโหดร้ายเหลือเกิน
ผู้เป็นแม่ติดเชื้อจากโรคระบาดจนทำให้ลูกน้อยวัยแปดเดือน
คันได้รับชะตาเดียวกันหลังจากที่ผู้เป็นแม่เสียชีวิตลง
คณะแพทย์ได้ผ่าเอาลูกน้อยในคันออกมาไว้ในอ้อมกอด
อันอบอุ่นของแม่ตลอดไป วัดราชประคองธรรมและมูลนิธิ
สยามนนทบุรีร่วมกันส่งแม่ลูกคู่นี้สู่สวงสวรรค์ณชาปนสถาน
วัดเสาธงหิน ไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับครอบครัวนะครับเป็นข่าวที่ผมบอกแล้วว่าก้มลงไปอ่านตอนแรกเนี่ย
น้ำตามันจะรื้นออกมาเลย มันเป็นผลพวงของสถานการณ์โควิด
ไม่ว่าใครก็ตามทีก็มีโอกาสเจอแบบนี้อย่างนี้สามศพสี่สิบศพอะไรอย่างนี้ทุกวันทุกวัน